ค่ะคุณภาคภูมิค่ะตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็
ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่บริเวณด้านหน้า
แกนนำได้มีการประกาศให้มวลชนที่มาร่วมชุมนุม
ในครั้งนี้นะคะได้ขยับ แนว
ออกไปเพื่อที่จะได้ไปนั่งในบริเวณสวนหย่อม
ที่ด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแต่ว่าเมื่อแก่นนำก็ได้มีการประกาศนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการปราศัยกัน
ต่อเนื่องแล้วก็จะปราศัยจนถึงเวลากลางคืนเลยค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับแกนนำหลักอีกคนนึงนะคะรุ้งปนัสยา
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์บางส่วน
และถึงแนวทางแล้วก็การทำงานในขณะนี้ค่ะ
เรื่องของการแจ้งเปลี่ยนสถานที่ค่ะอยากจะถามรุ้งว่า
ทำไมวันนี้แก่นำเมื่อคืนช่วงดึกแก่นำถึงตัดสินใจ
ที่จะเปลี่ยนแจ้งเปลี่ยนสถานที่ไม่ไปตรงสำนักงานทรัพย์สิน
แล้วก็เปลี่ยนมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะ
ที่เราตัดสินใจเปลี่ยนเนื่องจากสถานการณ์เนี่ย
มัน มัน มันดู มันดูคุกกุ่นมากกว่าปกตินะคะ

เราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ชุมนุมเป็นหลัก
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเห็นท่าทีที่มันดูคุกคาม
ที่มันดูว่ามวลชนของเราจะไม่ปลอดภัย
แล้วมันจะทำให้เราดูแลมวลชนดูแลมวลชนไม่ได้
เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนสถานที่ให้

ก็คือเราเห็นการเตรียมความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง

ก็เลยทำให้แก่นำหลายคนเนี่ย มีมติร่วมกันว่า
จะต้องเปลี่ยนจุดมา ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คนในคนในคนในราศดรเนี่ยเราประชุมกัน
แล้วเราเห็นว่าเปลี่ยนเถอะเราจะได้ดูแลทุกคนได้
แล้วเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเรายัง ยึดในเรื่องของข้อเรียกร้องสามข้อ
วันนี้ค่ะจุดยืนเรื่องข้อเรียกร้องเนี่ยยังยังอยู่ในพื้นเดิมไหมคะ

แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะวันนี้เราเน้นไปที่ข้อสามเนาะ
แล้วก็เน้นไปในส่วนย่อยของสิบข้อเรียกร้องสิบข้อเรียกร้องปฏิรูปนะคะใน
ก็เป็นในเรื่องของงบประมาณส่วนพระมหากษัตริย์
ก็ใช่วันนี้จะเน้นเรื่องนี้แล้วก็เราได้เชิญผู้ที่มีความรู้
ในความรู้เอ่อเรียกว่าอะไร expert เรื่องนี้มาโดยเฉพาะ
เพื่อมาปลาใสในเวทีนี้โดยเฉพาะด้วย
เพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนได้ข้อมูลจริง

ทำไมทำไมเราถึงต้องมาที่นี่ทำไมเราถึงต้องมีการปฏิรูปสถาบัน
แล้วทำไมเราต้องทำในส่วนของงบประมาณด้วย
ก็วันนี้น่าจะอีกสักชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ก็จะได้เริ่มปลาใสในปลาใสในประเด็นนั้นกันแล้ว
ก็จะมีคนที่มีความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะมาให้ความรู้ใช่ไหมคะ
และอย่างกิจกรรมวันนี้ค่ะรุ้งอยากจะถามนิดนึงว่า
เรามีการ กำหนดว่ายังไงบ้าง
อย่างที่บอกไปว่าเหมือนที่รุ้งบอกไปเมื่อสักครู่ว่า
จะมีผู้ที่มีความรู้เข้ามาปราศัย
แล้วตลอดทั้งคืนเนี่ยจะมีการวางไหมคะว่า
จะชุมนุมจนถึงกี่โมงอะไรยังไง
ก็หนูคาดว่าน่าจะไม่น่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสี่ทุ่มเนาะ
เพราะว่าวันนี้เราเราเน้นมาปลาใสโดยเฉพาะนะคะ
เราเน้นมาให้มาให้ข้อมูลคนโดยเฉพาะ
แต่ว่าเราจะมีการประกาศ ประกาศการชุมนุมครั้งถัดไปต่อ

คือ ก็ในการในการเคลื่อนไหว
จากนี้ไปอะค่ะก็เราจะ
เราจะเน้นประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์นะคะ
เพื่อว่าเพื่อว่าเราจะได้ให้ข้อมูลคนด้วย
และทำให้คนเห็นภาพด้วยให้คนเข้าใจ

อย่างที่มีการบอกไปว่าจะมีการชุมนุมต่อเนื่อง

มวลชนทุกคนก็อยากให้มาร่วมรับฟังข้อมูล

เพราะว่าเราตั้งใจมากจริง

สังเกตดูบรรยากาศเรื่องของการดูแลการจราจรมีประชาชนหลายคนมาฟัง
การแบบมีการปะทะอะไรอย่างนี้ไหมซึ่ง
นอนดูแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการชุมนุมที่ เรามาจัดการชุมนุมเฉพาะกลุ่มของเรา

คือวันนี้เราไม่ค่อยกังวลมากเนอะดูจากสถานการณ์แล้ว

ทำให้เราพอใจได้แบบหนึ่งว่าโอเคน่าจะไม่มีการประทะเกิดขึ้นเนอะ
เพราะว่าปกติตามประวัติที่ผ่านมาเนี่ย
การปะทะมันจะเกิดขึ้นจากคนสองฝั่งมามาเจอกันมาป๊ะกัน
แล้วมันไม่มีแนวตำรวจใช่ไหมมันก็จะปะทะกัน
แต่ว่าวันนี้ดูน่าจะไม่มีน่าจะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย

เราก็หลีกเลี่ยง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ มีมีไก่โอ๊ก เป็ด

คืออันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้เชิงสันติวิธี
ก็คือคือเราใช้ความน่ารักเข้าสู้เนอะ
ด้วยความที่ กลุ่มแรกที่เริ่มมาเป็นหนังนักศึกษา
แล้วก็จากกระแสเป็ดยางเมื่อคราวที่แล้วที่แยกเกียรติกายเนี่ย
มันแมสมากแล้วดูทุกคนชอบมาก

เราก็เลยโอเคงั้นให้ให้เจ้าเป็ดมาช่วยมาช่วยเราต่อสู้แล้วกัน
คือเราไม่อยากให้ภาพมันดูมันดูว่าเรารุนแรง

เราก็เลยพยายามแสดงออกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ
เป็ดในการสื่อสารว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ
นั่นก็เป็นการออกมาเปิดเผยข้อมูลเนอะ
เบื้องต้นถึงทิศทางแล้วก็การขับเคลื่อนต่อไปจากนี้
ก็ยังยืนยันนะคะว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรเนี่ย
มีการชุมนุมต่อเนื่องต่อไปจากนี้อีกเจ็ดวัน
แล้วก็จะประกาศหลังจากที่มีการยุติการชุมนุมในคืนนี้
แล้วก็คืนนี้นะคะอย่างที่รุ้งบอกไปว่าการชุมนุมเนี่ย
จะยึดหลักของการอหิงสาไม่ใช้ความรุนแรง
ชุมนุมเลิกประมาณไม่เกินสี่ทุ่ม

เสร็จแล้วก็แยกย้ายพรุ่งนี้นัดชุมนุมใหม่ค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักการใหญ่
รัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะ